แก๊งค้ายาเขาขับรถหนีตำรวจก็ขับไล่ตาม
เอาปืนยิงสกัดที่ล้อรถทั้งสี่ล้อแล้ว

เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูแต่ไปดูปฏิบัติการไล่ล่าก่อนค่ะ ครับ

เป็นเหตุการณ์ขณะที่ชุดปราบปรามยาเสพ

ขับรถไล่ตามแก๊งค้ายาเสพติด
คือรถคันที่วงสีแดงเอาไว้
เขาก็พยายามที่จะหลบหนีการจับกลุ่ม
คนร้ายขับรถหนีไปตามถนน
แล้วดูสิบนท้องถนนก็มีรถอยู่นะ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่เขาต้องใช้ความระมัดระวัง
เพราะกลัวว่าประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนจะเป็นอันตรายไปด้วย
แต่ว่าการไล่ล่านี่มันหลายกิโลเมตรเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
คนร้ายไม่ยอมไม่หยุดสักทีนึงนะคะ
จนทำให้ตำรวจต้องเอาปืนมายิงยางรถให้แตกทั้งสี่ล้อ
เพื่อไม่ให้คนร้ายขับรถหนี
แต่ว่าคนร้ายก็ยังพยายามค่ะ
เหลือแค่แม็กซ์บดครูดไปกับพื้นถนนคนร้ายก็ไม่หยุด
จนท้ายที่สุดล้อมันไม่มียางแล้วอะ
คนร้ายก็เลยเสียหลักค่ะพุ่งไปชนแบรีเออร์เกาะกลางถนน
ตรงทางกลับรถหน้าวัดประชุมคงคาที่บางละมุงชนบุรีนะคะ
ระยะทางที่หลบหนีนี่สิบห้ากิโลเมตร
หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็บอกล็อกล็อกล็อกล็อกลงไปจับกลุ่มผู้ต้องหา
จับกลุ่มได้เนี่ยคือนายสุภาชัยสังขดิตหรือว่านายเจอายุ ยี่สิบแปด ปี
แล้วสภาพตอนที่จับได้นะคะคุณผู้ชม
เจอของกลางเป็นยาบ้า สองพัน เมตรเจอไอซ์อีกร้อยกรัม
แล้วก็ปืนลูกซองไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนอีกหนึ่งนัด
ทีนี้ค่ะทางด้านรองสารวัตรสืบสวนสพเมืองพัทยา
ร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์บุญประสิทธิ์นี่นะคะ
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้สืบทราบมาได้ว่านายเจ
เป็นเอเย่นค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่เลย
ก็เลยต้องมีการวางแผนที่จะล่อซื้อยาเสพติดกับนายเจ
แต่ทีนี้พอนัดส่งยากันที่จุดนัดหมายในเจไหวตัวทันก่อน
รู้ว่านี่คือตำรวจมาล่อซื้อก็ขับรถหนี
จนต้องขับไล่ล่าแล้วดูสภาพสิ
เหลือแต่แม็กซ์แบบนี้มันบิดเบี้ยวไปหมดแล้วนะคะ
เบื้องต้นก็ควบคุมตัวในเจไปสอบสวนขยายผล
ตามจับกลุ่มตัวขบวนการใหญ่ในเครือข่ายยาเสพติดกลุ่มนี้ต่อไปนะคะ ครับ